แต่ที่ระยองค่ะหลายคนบอกเกิดอะไรขึ้นกับคุณยายท่านนี้
เป็นคุณยายผมขาวเลยนะแกใส่เสื้อคอกระเช้าแล้วก็ใส่ผ้าถุง
ไปนอนอยู่ริมถนน นอนอยู่ตรงพื้นถนนเลยอะค่ะ
เนี่ยแกนอนอย่างนี้ หลายคนก็ตกใจเฮ้ยคุณยายใครปล่อยคุณยายมานอนเสื้อผ้าหลุดลุ่ยอยู่แบบนี้
คนไปเห็นเขาก็รีบบอกยายยายยายมานอนตรงนี้ไม่ได้นะอันตราย
รู้ไหมยายแกทำไง ลองดูค่ะ ทำยังไง
เข้ามาหน่อยสิไปเดินทำไมกลางถนนน่ะ กลางถนนมันไม่ปัญหาเลยล่ะ เดี๋ยวรถชนยาย ถามไม่ดีมันต้องพูด ยายเดี๋ยวใจเย็นๆนะ ไม่ไม่ไม่ หาคนเอา
มึงไปนอนกับแม่มึงเลยเขาอะ ยายยายจำหนูได้ไหม

พาไปทำแผลนะยายนะ

แกเป็นอะไรหรือเปล่า เมาเหรอ แกเมาค่ะ แกเมาค่ะ นี่คือคุณยายค่ายอายุ แปดสิบ ปีนะคะ เห็นผมแกสีขาวแล้ว
เสื้อคอกระเช้าสีม่วงผ้าถุงลายดอกสีส้มนอนริมถนนไม่สนใจรถอะไรทั้งนั้นเนี่ย
พลเมืองดีก็มากู่ภัยก็มาเป็นกู้ภัยสว่างพรกุศลนะคะ
มาถึงปุ๊บเนี่ยกู้ภัยบอกยายยายลุกก่อนยายกลับบ้านก่อนยายด่าลั่นเลยพูดจาเหมือนคนเมาด้วยค่ะ
ได้คุยกับคุณบัวลอยคุณบัวลอยคือลูกสาวยายค่ายนะคุณคุณบัวลอยบอกว่ายายค่ายเป็นแม่เธอเอง
หัวค่ำวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยแม่เครียดอารวาสด่าเธอลั่นบ้านถือมีดจะมาฟันเธอด้วยแต่แม่ไม่ได้ฟันนะ
สุดท้ายเธอก็แย่งมีดมาเพราะว่าแม่จะฟันหัวตัวเอง
พอแย่งมีดมาได้แม่ก็ไปคว้าไม้กวาดมาฟาดเข้ากลางหน้าผากเธออีก
ตอนนี้หน้าผากเธอยังปูดบวมอยู่เลยเธอก็กลัวก็เลยรีบพาลูกชายวัยเก้าขวบหนีไปนอนที่อื่นก่อน
เสร็จปุ๊บมีคนโทรบอกโอ๊ยบัวลอยแกไปดูแม่หน่อยเกิดอะไรขึ้นอะ
แม่แกไปเดินอยู่กลางถนนเธอก็ตกใจค่ะก็รีบลงพื้นที่ไปนี่แหละ
เจอกู้ภัยเธอก็บอกกู้ภัยเลยบอกว่าพี่พี่พาแม่หนูไปที
ก็บอกแม่ด้วยแม่แม่ไปกับเจ้าหน้าที่นะให้เขาทำแผลให้เขาทำอะไร
ก็ไม่เป็นผลแล้วก็พี่ผู้หญิงที่เป็นคนถ่ายคลิปอะค่ะก็เป็นจิตอาสาเนาะ
เขาก็มาช่วยคุยสุดท้ายเนี่ยถึงพาตัวยายค่ายไปกับเจ้าหน้าที่ได้
เราก็ถามคุณบัวลอยนะว่าคุณแม่คือเกิดอะไรขึ้นคุณแม่เป็นอะไร
ทำไมถึงเครียดอะไรแบบนี้เธอบอกแม่เนี่ยป่วยเป็นโรคจิตเวท
แล้วแม่ก็ชอบดื่มเหล้าด้วยก็คือเป็นจิตเวทด้วย
ดื่มเหล้าอีกก็เลยไปกันใหญ่เลยคราวนี้ค่ะ
เครียดบ่อยเกรี้ยวกราดคุมอารมณ์ไม่ได้ชอบคว้ามีดคว้าไม้จะมาทำร้าย
กับลูกชายเธอก็กลัวก็ต้องคอยระวังตัว
เพราะไม่รู้ว่าแม่จะอาการกำเริบขึ้นมาเมื่อไหร่ ที่พีคคืออะไรรู้ไหมคะ ยายค่ายแกเคยตัดนิ้วชี้ซ้ายตัวเองขาดไปสองข้อ คืออาการหนักขนาดนั้นเลยจริงๆอะค่ะ ก็ถามว่าแล้วนี่นี่แกเห็นเห็นไหมคะนิ้วนิ้วชี้แกจะสั้นกว่า ทำไมฮะ เฮ้ย
อยากพาไปมากเพราะเธอรักแม่แล้วก็เป็นห่วงแม่แต่ไม่มีเงิน
โดยงานไหนที่สามารถช่วยดูแลได้ช่วยเธอที

ตอนทำบัตรแล้วอะที หนูเอาหลานขึ้นไปนอนข้างบนเลย
แกเล่นแมวเล่นไปเล่นมาแมวมันเงียบแก

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยหนูหน่อย
อยากให้แม่หาย เหมือนคนอื่นเขาว่า
ทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็รู้จักยายค่ายนะคะ
เขาก็รู้ถึงอาการป่วยของคุณยายที่มักจะอารวาส
แล้วก็ชอบหนีออกจากบ้านมาเดินริมถนนอะไรอย่างนี้

ก็เลยเข้าไปพูดคุยบอกยายจำหนูได้ไหม
สัญญาว่าจะไม่ออกจากบ้านแล้วไงอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าเป็นไปได้จริงก็เห็นใจทั้งคุณยายค่าย

ถ้าช่วยได้อยากจะให้ช่วยพาคุณยายไปรักษาหน่อย
เพราะถ้าเป็นอาการแบบเกรี้ยวกราดรุนแรงขนาดนี้
ก็คิดว่าน่าจะต้องทานยาอย่างต่อเนื่อง อ่า